คุณผู้ชมคะวันนี้เมื่อช่วงเช้ามืดเวลาประมาณสักตีสองตีสามที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
มีเหตุฆาตกรรมโหดเกิดขึ้นเป็นพ่อสามีเอามีดแทงคอลูกสะพ้ายของตัวเองที่กำลังนอนกอดหลานวัยขวบเศษอยู่อะค่ะ
เขาให้เหตุการณ์เขาเล่าเรื่องราวแบบนี้นะคะว่าเขาบันดาลโทษะเพราะว่าอุตส่าห์ขับรถมาจากโคราช
ตั้งใจจะมาบอกลูกสะพ้ายบอกขอเอาหลานไปอยู่ด้วยสักช่วงนึงแล้วกันนะอยากเอาไปเลี้ยงคิดถึงหลาน
แต่ลูกสะพ้ายเนี่ยไม่ยอมให้เอาหลานไปแล้วก็มีการต่อว่าทะเลาะเถียงกัน
สุดท้ายพ่อสามีเลยบอกบันดาลโทษะ
แต่บันดาลโทษะในที่นี้คือรอให้ลูกสะพ้ายหลับก่อนนะคะ

เอามีดไปแทงคอเขาจนเขาเสียชีวิตคาเตียง

ประเด็นคือเอามีดไปด้วยตั้งแต่แรกนะคะ

พกมีดไปด้วยเพื่อจะไปขอหลานมาอยู่ด้วย

เคยจะบีบคอลูกสะพ้ายมารอบนึงแล้วด้วย

เอาเป็นว่าตีสี่เมื่อเช้ามืดวันนี้ค่ะ
ทางรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองร้อยเอ็ด
เขาได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น
ก็ลงพื้นที่ไปนะคะลักษณะเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียว

พบศพของผู้หญิงนอนหงายจมกองเลือดอยู่บนที่นอนค่ะ
มีบาดแผลที่ลำคอนะคะเป็นบาดแผลถูกแทงจากของมีคมสี่แผลด้วยกัน
ปากแผลกว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรลึกประมาณสามเซนติเมตรค่ะ
แล้วก็มีมีดทำครัวปลายแหลมตกอยู่ใกล้ศพด้วย
ผู้ตายนะคะชื่อนางสาวธัญพักอายุสามสิบสองปีค่ะ
แพทย์เวรชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นก็
สรุปว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยน่าจะมาจากถูกมีดแทงเข้าที่ลำคอนี่แหละ
กู้ภัยนครสาเกตก็เลยนำศพส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
เพื่อนำเก็บรักษานะคะแล้วก็รอญาติรับดำเนินการ
ส่วนคนก่อเหตุค่ะไม่ได้หนีไปไหนนะคะ

ก็คือนายพานุวัฒน์วัยหกสิบสองปีพ่อสามีของคนตายค่ะ
ซึ่งในบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่กันทั้งหมดสามคนคือผู้ตาย
นายพานุวัฒน์คนก่อเหตุแล้วก็น้องเบน้องเบย์คือลูกชายของคนตาย
หรือว่าหลานของคนก่อเหตุนะคะน้องอายุแค่ขวบกว่าเองนะคะ
ฟังเรื่องราวจากคนก่อเหตุก่อนละกันนายพานุวัฒน์เขาเล่าบอกว่า
เขาเป็นคนฆ่าผู้ตายเองเพราะว่าอุตส่าห์ตีรถมาจากนครราชศรีมา
อยากจะรับหลานมาเลี้ยงแต่มาเนี่ยเที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ
เขาบอกก่อนหน้านี้เคยจะมารับหลานไปเลี้ยงแล้วรอบนึง
แต่ว่าลูกสะพ้ายไม่ยอมแล้วก็เลยทะเลาะกัน
พอคราวนี้จะมารับหลานไปเลี้ยงอีกไม่ยอมอีก
แล้วก็บอกว่ามีปากเสียงจนทำให้เขาเนี่ยบันดาลโทษะ
เอามีดทำครัวมาแทงคอลูกสะพ้าย
ที่กำลังนอนหลับอยู่กับหลานชายวัยขวบเศษจนเสียชีวิต
หาผู้ใหญ่หาอะไรเลยก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้ว่ามันจะอะไรมันจะมีอะไรอะไร ไม่ได้จะอะไร
มาสายก็กลับไปหาผู้ใหญ่หายายสองอีกสองคน
ตั้งใจเอาคลิปหลานให้เขาดู
ครับ แค่นั้นที่เขาวิ่งเจริญเปิดเปิง

ตีเขาเพราะเขา
เขาไม่ให้หลานเราไปเพราะว่าเราเราต้องลงโคราชอยู่แล้วเราต้องเอาหลานลงโคราชอยู่แล้ว
เราก็บอกชาวบ้านหมดแล้ว ครับ บอกล่วงหน้าตั้งสองอาทิตย์
เนี่ยค่ะก็บอกว่าเหมือนลูกสะพ้ายเนี่ยร้องแล้วก็โวยวายไม่ยอมให้เอาหลานไป
ถามว่าทำไมเพราะตำรวจฟังแล้วก็ดูเหมือนยังให้การวกไปวนมา
เค้นถามนะคะจนรู้มาว่าสัปดาห์ก่อนเนี่ย
พานุวัฒน์ก็เคยมารับหลานแบบนี้ละครั้งหนึ่งแล้วลูกสะพ้ายก็ไม่ยอมให้หลานไป
นายพานุวัฒน์เอามือบีบคอลูกสะพ้ายอะค่ะจนลูกสะพ้ายต้องไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็ไกล่เกลี่ยยอมความกัน
แต่ก็มีคำสั่งห้ามไม่ให้ยุ่งกับตัวหลานชายอีก
ขับรถจากโคราชมาที่บ้านลูกสะพ้าย
เที่ยงคืนวันที่สี่มิถุนายน

เอามีดปลายแหลมกับถุงมือมาด้วยค่ะโอ้โหพกมาเองจากบ้านนะคะ
พอมาถึงเนี่ยเดินเข้าประตูหลังบ้าน หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้า
บ้านไม่ล็อกเหรออืมคือจริงจริงแล้วบ้านหลังเนี้ย
ไม่ล็อกประตูหลังบ้านเพราะว่าจะมีลุงของผู้ตาย
ที่เป็นผู้ป่วยจิตเวทมักจะเดินมาเข้าห้องน้ำอยู่บ่อย
ทางนายพานุวัฒนเขารู้เขาก็เดินเข้าทางหลังบ้าน
ปรากฏลูกสะพ้ายตื่นขึ้นมาเจอก็ร้องเอะอะโวยวาย

เข้ามาตอนเที่ยงคืนมาแบบไม่บอกไม่กล่าว
แล้วตอนแบบเข้ามาทางหลังบ้านก็โวยวายแล้วก็ด่าทอ
เขาก็เลยบันดาลโทษะเอามีดที่เตรียมมานั่นนะคะ
แทงคอลูกสะพ้ายจนเสียชีวิต
ยังไม่จบนะคุณผู้ชมนายพานุวัฒนวีดีโอคอลหาภรรยาค่ะ

ถ่ายคลิปหลานชายที่นอนหลับอยู่บนเตียงนอนข้างศพแม่

ก็บอกว่าตีสามครึ่งเนี่ยได้รับแจ้งจากป้าของคนตายว่า

ก็เลยรีบประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบนะคะ
สาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าก็คงจะเป็นเรื่องของการขอหลานชายไปเลี้ยงนั่นแหละ
เพราะก่อนหน้านี้เห็นทะเลาะกันเรื่องนี้หลายทีแล้ว

วันอาทิตย์มันหันย้อนกลับมาขาลูกสะใภ้
ตายก็โทรไปหาป้าอยู่บ้านเปื่อยป้าอยู่บ้านเปื่อยมาเบิ่ง
มาเขาว่าได้เพราะผู้ผู้ขาเนี่ยมันล็อกขังได้ มาก็เห็นตั้งแต่ตอนนี้เลี้ยงไว้แล้ว เพื่อไปแล้ว ท่านผู้ตายเฮ็ดงานอยู่โคราช ครับเขาทะเลาะกันวันอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย แล้วแฟนผู้ตายเนี่ย โอ้บอก
เตรียมมีดมาเองจากบ้านพร้อมถุงมือขนาดนี้

ฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะแล้วก็นำตัวนายพานุวัฒ

ที่ใช้ก่อเหตุมีดเล่มเบอร์เรอเลยอะ

ก็มีสามีของผู้ตายเนี่ยโทรศัพท์มาบอกนะ
บอกว่ามาช่วยภรรยาผมหน่อยถูกทำร้ายอยู่ในบ้าน

นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่แล้ว
แต่เท่าที่ทราบเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็รู้มาว่าผู้ตายเคยถูกพ่อสามีเนี่ยทำร้ายร่างกายนะครับ
ถึงขั้นเคยขึ้นโรงพักมาแล้ว
เกิดไปกันเสียงที่เกี่ยวแล้วจังหลังหลังอาณาจริงเวลาด้วย
เราไปที่วัดบ้านป่าบากนะครับ ที่ตำบลขอนแก่นอำเภอเมืองร้อยเอ็ด
นะครับเป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของผู้ตาย

บอกว่าลูกเขยกับลูกสาวคบหากันมาสามปี

ก็มีปู่กับย่านะพ่อกับแม่สามี

พ่อสามีมักมีปากเสียงกับลูกสาวบ่อย
หาว่าลูกสาวเนี่ยชอบทะเลาะกับสามี
ไม่ช่วยเหลืองานในบ้านอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ถึงขั้นมีปากเสียงกันตบตีลูกของเขานะฮะ
จนบาดเจ็บนะตบที่กรามบีบคอมีรอยช้ำ
ต้องขึ้นโรงพักกันนะ ตำรวจก็ให้เจรจากลายเกลี่ย
ระหว่างพ่อสามีกับลูกสะพ้ายนะ คือเขาแย่งกันว่าจะดูลูกดูหลานอะไรกันยังไงเนี่ย
ค่ะ สรุปอะเดี๋ยวแบ่งกันทุกสิบห้าวัน อืม
นี่ยังไม่ถึงวันเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของปู่จะได้เลี้ยงหลานเลย ค่ะ
เกิดเหตุขึ้นฝั่งของพ่อของผู้ตายเขาบอกเขาเสียใจมาก
ทำไมเขาต้องมาเสียลูกสาวด้วยเรื่องแบบนี้ อืม ผมก็บอกว่าเขาก็กล้าทำกล้าเหตุจังสีว่าแต่กันผมไปเหตุลูกเขามันเป็นยังไงกับความมีความรู้สึกคือกันผมก็ยังเครียดคือกันมันอะไร ก็ว่าน่าจะมาเหตุจังสีแค่ลูกหลานซื้อเลี้ยงกันแบบไรเออทางนี้ เลี้ยงได้มีเหตุ
ส่วนแม่เลี้ยงของผู้ตายนะฮะ
คือคุณแม่จริงเขาเสียชีวิตไปนะครับที่เป็นภรรยาใหม่ของคุณพ่อเป็นแม่เลี้ยง
นะครับบอกว่าปกติ ลูกสาวก็จะเอาแต่ใจหน่อยแต่เขาก็ดูแลครอบครัวดีนะ
ส่วนช่วงตั้งท้องก็ยังขี่จักรยานยนต์ไปทำงานในตัวจังหวัดห่างจากบ้าน สี่ห้า กิโลเมตร
สามีเขาเป็นเซลลแมนนานกลับบ้านที
เขาก็วีดีโอคอร์คุยกันอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยลูกสาวยังมาบ่นอยู่นะ
เกี่ยวกับเรื่องนู่นนี่นั่นเรื่องในบ้านปัญหากับปู่กับย่าอะไรก็ว่ากันไป
คาดว่าปมแค้นอาจมาจากที่ลูกสาวไปตกลงกับทางพ่อกับแม่สามีว่าจะแบ่งลูกเนี่ยให้ดู
แล้วก็จะไม่ให้มาที่บ้าน หากมาเนี่ยก็ไปอยู่รีสอร์ทอะไรประมาณอย่างเนี้ย นะ มันก็มีปัญหาเกิด อืม
แต่ทีนี้เนี่ยลูกสาวเนี่ยเคยบอกกับทางแม่เลี้ยง
บอกว่าเนี่ยไม่รู้ว่าวันหนึ่งหนูเนี่ยจะเสียชีวิตจากการถูกฆ่า
หรือว่าประสบอุบัติเหตุเหมือนแม่แท้ของหนูแล้วก็น้องสาวเสียชีวิตอะไรหรือเปล่า

พูดไว้แบบนี้ก็สุดท้ายเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ตกลงกันได้แล้วว่าปู่กับย่ากลับไปอยู่ที่โคราช อุ๋มก็กลับมาอยู่ที่บ้านเขาว่าอย่างนี้
ว่าให้อุ้มเลี้ยงอาทิตย์หนึ่งแล้วเอาไปให้ปู่กับย่าเลี้ยง
ถ้าปู่กับย่าคิดถึงอยากจะลงมาก็ลงมาแต่ไม่ให้พักที่บ้านให้ไปพักที่รีสอร์ทผมว่าอย่างนี้
แม่เขาก็ตาย
ก็ ก็เลยเอิ้นหาผู้ตายผมก็เลยว่าอาขนอนอยู่ในห้องนี้ผมก็เลยวางเสียเนาะครับ ตอนนั้นลุงยังบ่รู้ ไปเห็นหลาน ผมว่ากันเงียบเบิ่งหน้าต่างเสือผมก็จบไปเลยผมก็ไปหาเอิ้นพี่น้องผม
นี่ฮะคือสุดท้ายถ้าคุณจะบอกว่า
มีปัญหาเพราะเรื่องแย่งกันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ย